ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

สามีภรรยาคือคู่ชีวิตกันตั้งแต่วันแรกที่ใช้ชีวิตร่วมกัน
โบราณกล่าวไว้ว่าสามีภรรยาเปรียบเหมือนคนคนเดียวกัน
สุขทุกข์ย่อมต้องแบ่งปันกัน
เพราะฉะนั้นคนหนึ่งล้มป่วยลงอีกคนนึงคงหายใจแบบติดติดขัดขัด
แต่ก็ยังต้องสู้ต่อนะครับเพื่อลมหายใจของลูกหลาน
ของคนในครอบครัวเหมือนกับครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ
มาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับคุณผู้ชม
เมื่อหัวหน้าครอบครัวไม่แข็งแรงเหมือนเดิม
หน้าที่ทุกอย่างจึงตกเป็นของภรรยา
และตกเป็นของคนในครอบครัวที่จะเดินหน้าต่อ
ต้องดูแลซึ่งกันและกันไปชมเรื่องราวครับ
ชื่อลำพึงสาริพล อายุ สี่สิบแปด บ้านหลังนี้อยู่กันหกคน
คือตัวฉันเอง แล้วก็แฟนชื่อเนย
มีลูกกับเนยชื่อนัทหนึ่งคน
ตัวฉันเองเคยมีครอบครัวมาแล้วมีลูกสาวสองคน

ชื่อเมย์ แม่เขามาทิ้งไว้ตอนห้าเดือน
ส่วนตูนตอนนี้อายุหกขวบ
ตอนที่ตูนได้เจ็ดแปดเดือนแม่เขาก็มาทิ้งไว้ให้
หลานคนเล็กที่สุดก็คือต้ามีหลานสามคน
ตัวฉันเองประกอบอาชีพรับจ้าง ขุดมัน
รายได้ก็วันละร้อยกว่าบาทมั่งสองร้อยมั่ง

เพราะเราต้องซื้อกับข้าวมั้งเด็กไปโรงเรียนมั้งอย่างนี้
ต้องเก็บไว้จ่ายค่าไฟค่าน้ำอีก
รายได้มันก็ไม่เพียงพอกับรายจ่าย
ตอนนี้แฟนก็ป่วย
ผมชื่อนายเนยช่างเป็นดี อายุ สี่สิบห้า ปีครับ
สิบปีที่แล้วได้ไปทำงาน

เมื่อก่อนผมก็รับจ้างพ่นยามั่ง
บางครั้งก็ไปขุดมันมั่ง

สามสิบสอง ทีนี้จะไปทำอะไรก็ไม่เหมือนคนอื่นเขา
เขาก็ไม่อยากให้เราไปทำ
บางครั้งเพื่อนก็บอกว่าเราทำไม่

เราก็เลยคิดว่าอยากมีอาชีพอิสระของตัวเอง
เมื่อสิบปีที่แล้วผมเอาโฉนดบ้านหลังนี้

ก็เอาเงินมาลงทุนซื้อวัว

พอนี้เขาว่าแพ้ราคาดีผมไปกู้มาต่อ
เพื่อเอามาเลี้ยงแพะเลี้ยงไปเลี้ยงมา
มันก็ขายได้ก็กินไปอะไรไป
ไม่พอเก็บก็เลยเป็นหนี้เขาเรื่อยมา
ทั้งดอกทั้งต้นก็ประมาณสองแสนห้าครับ
หลังจากที่เลิกลงทุนเลี้ยงวัว
ผมก็เกิดกลับมาทำอาชีพเหมือนเดิม
ทำรับจ้างขุดมันสองคนกับภรรยา
รายได้ก็ได้สองร้อยบางครั้งก็ร้อยกว่าบาทครับ
พยายามทำทุกอย่างถึงว่าแขนจะพิการ
ผมก็อยากจะทำให้เต็มที่
อยากจะให้ครอบครัวมีกินเหมือนคนอื่นเขา
มาวันหนึ่งทำงานอยู่กำลังถอนมัน
ก็เกิดอาการชาแถบซ้ายแถบที่แขนไม่มี
ตอนเย็นผมกลับมาผมก็นึกว่าไม่เป็นอะไร
พอตื่นเช้ามามันมีอาการหน้าชาไปแถบหนึ่ง
แล้วก็ปากเบี้ยว ตาผมค้าง
ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็น เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ไม่พอครับ
เกิดจากการทำงานหนัก
เพราะมันเกร็งไปแถบหนึ่งครับ

ก็สงสารเขาเขาขนาดเขามือมือเขาแบบนี้
เขายังไปช่วยถอนมันถอนอะไร
ตอนนั้นผมรู้สึกว่าหัวหน้าครอบครัวมาเป็นแบบนี้แล้ว
ไม่สามารถที่จะเป็นผู้นำได้ครับ
ก็ต้องอาศัยคนอื่นเข้าเป็นผู้นำแทน

เพราะว่าเรามันพิการแบบนี้ซะแล้ว
สงสารเขาครับที่เขาทำให้เราทุกอย่าง
หุงข้าวหากับข้าว
ทำงานด้วยการทุกอย่าง

เขาก็ช่วยเหลือ ช่วยทำช่วยอะไรได้
ต่อให้ลำบากขนาดไหนก็ทิ้งเขาไม่ได้

เราต้องทำงานตากแดดทุกวันไง

แม่มาทิ้งให้ตอนห้าเดือน
มือข้างหนึ่งเขามีนิ้วโป้นิ้วเดียว
ข้างหนึ่งก็พิการคือเนื้อมันติด ทำการบ้านก็ต้องก้มลงไป
มีเวลาไปค้นไม้เขาก็ช่วยได้ บางทีถ้าตัวฉันไปทำงาน
เมย์ก็ช่วยเลี้ยงน้องได้
นัทน่ะก็ช่วยล้างชามกวาดบ้านตีถ้าไปห้าไม้
นัทก็ไปช่วย ช่วยแบกไม้ใส่รถ แต่อย่างนัทอะ
ผมอยากช่วยพ่อแม่ทำงานครับ พ่อกับแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากครับ
สงสารตากับยายค่ะ
เพราะตากับยายต้องทำงาน
หาเงินมาให้หนูแล้วก็น้องๆค่ะ
แล้วก็ต้องหาเงินใช้หนี้ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งบ้านโดนยึดหนูก็คงเศร้าค่ะ

น้องๆก็จะไม่มีที่อยู่ค่ะ
ทุกวันนี้ไม่เคยคิดว่าแฟนเป็นภาระ

ก็เหมือนกันเราต้องต่างคนต่างดูแลกัน
บางทีไปไม่ไหวเขาก็ไป
เราก็อยู่บ้านเลี้ยงหลาน

แล้วก็พัดกันอยู่อย่างนี้พัดกันทำอย่างนี้

ไม่ต้องมาเครียดเรื่องหนี้
ถ้าวันไหนบ้านโดนยึดก็ไม่รู้เหมือนกัน

ก็ต้องดิ้นลนกันไปอาศัยคนนั้นอยู่

อยากมีเงินสักก้อนมาใช้หนี้เขา

ถ้าลูกอยากเรียนถ้าเงินที่เราได้
ที่จะเขาใช้หนี้ มาใช้หนี้
เราก็เลือกก็เราก็ยังเออมีเงินให้ลูก

ครอบครัวที่ดีต้องมีความสามัคคีกลมเกลียวกัน

แต่เมื่อเสาหลักนั้นกำลังจะล้มลง
เสารองก็ต้องลุกขึ้นมา

ตัวอย่างของครอบครัวที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
อยู่ที่นี่แล้วครับมาจากจังหวัดกาญจนบุรี

ตอนนี้พี่ลำพึงก็จะเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดในบ้าน จ้ะ
พี่ลำพึงต้องดูแลแบกภาระหน้าที่

ขุดมันวันละบางทีเขาก็แบบทำงานเม่า

งานเหมา เหนื่อยแต่ต้องทำ

บางทีก็ร้อง

บางทีเราได้วันละร้อยกว่าบาทอย่างนี้
ได้มาก็ไม่พอให้หลานกินมั่ง

พี่สองคนคือขุดกันทุกวันนี้เหรอครับ
ตอนนี้ตอนนี้หลักเลยก็คือมาจากขุดมันเนี่ยเหรอฮะ

ก็ มีก็ไม่ทุกวันนะครับบางทีเขาก็

ก็บ่อยเหมือนกัน
เห็นบอกว่าบางวันนะครับ

มีปัญญาซื้อได้แค่โครงไก่

ให้หลานกินลูกกิน
เครียดกับเรื่องอะไรมากที่สุดตอนนี้?

กลัวไม่มีบ้านให้ลูกให้หลานอยู่

ก็เลี้ยงก็ทีแรกก็ซื้อมาราคาแพง

เพื่อพอมีมีเด็กน้อยก็ส่งดอก
เอา ต้นก็ค้างอยู่งั้นครับ อื

ก็ค่ายครับ ขายแล้วก็มาเลี้ยงอะไรต่อ
เลี้ยงแพะครับ แพะก็มาเป็นโรคอีกครับ เลี้ยงแพะ

ที่เลี้ยงแพ้นี่ก็คือไปกู้รอบสองป่ะ

ตอนนี้มันอยู่ในราวสองแสนกว่าบาทครับ

กู้ที่เดียวใช่ไหมฮะของธกสเนี่ยเหรอครับ
ที่บอกว่าเครียดมากเลยในตอนนี้
เพราะเอาโฉนด
โฉนดไปค้ำที่กรกศ.

ตอนนี้เด็กก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
นั่นน่ะสิ สงสารเด็ก

ร่างกายก็ ไม่ค่อยแข็งแรง พี่เนยมีโรคประจำตัวไหมครับ? ครับ ใช่ครับ

ความดันบางทีมันก็ขึ้นบางทีก็ลงครับ

เห็นพี่ยืนแบบเหมือนเกร็ง

จากเส้นที่ข้าข้ามันมันบวมขึ้นมาครับ
แล้วมันทำให้ตึงขึ้นมาทำให้หัวไหล่

เพราะว่าเส้นเลือดเลือดใน
ไปเลี้ยงแบบไม่ทั่วครับ
ก็คือมันจะไปแถบนี้มันไปไม่ได้เลย แล้วมัน ใช่ครับ

มันเป็นตึงๆนะครับมันก็บวมขึ้นมาเป็นเซนๆนะครับ

ก็เหมือนเลือดมันเดินไม่สะดวกอย่างนี้เหรอครับ
ครั้งจะปูดยิ่งกว่านี้อีก

เพราะว่าบางทีร่างเราก็ปวด
ปวดบั้นเอวมายันยันบ้าครับมันตึง

บางทีก็ร้าวไปถึงหัว
คล้ายว่าเส้นประสาทที่หัวเราก็เหมือนกับเกร็งไปด้วย
แล้วตอนนี้พี่ยังพอทำอะไรไหวบ้างอะครับ?
เราต้องสู้สู้ต่อไปว่าชีวิตเรานี้เราต้องสู้ต่อไป
จนกว่าเราจะหมดลมหายใจครั้งสุดท้ายครับ

ความในใจอะไรกับผู้หญิงคนนี้
ให้เราทุกวันช่วยเหลือเราก็รักเธอนะ
เพราะว่ายังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป
ถึงเราจะ พิการเราก็ จะอยู่กับเธอได้ไป

ทิ้งเขาไม่ลง ก็รักเขาเหมือนกัน
มาถึงน้องนัทบ้างเป็นลูกของแม่

ขวบเรียนอยู่ชั้นไหน?

นัทช่วยแบ่งเบาหน้าที่อะไรกับพ่อแม่บ้างลูก

แล้วก็บุกมันครับ
ช่วยอะไรพ่อได้แม่ได้ช่วยหมด

เขาก็เอาเด็กไปก็เอาไปไปปลูก

สอนให้ผมอดทนและโตอย่างเข้มแข็งครับ

ครับ จะได้ช่วยพ่อแม่ครับ
น้องเมย์ปีนี้เท่าไหร่นะลูกอายุ

มหนึ่ง จริงแล้วแม่น้องเมย์เกิดมานี่ร่างกายน้องเป็นปกติใช่ไหมครับ ปกติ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
อันนี้เกิดมาจากกำเนิด แล้วก็นี่ก็ ยืดออกไม่ได้ มัน เป็นแบบ เหมือนมันเป็นเหมือนพัง ผืด ใช่ไหมคะมันเป็น
พังพืชเนื้อมันติด ตอนแรกก็เป็นแต่แค่ที่แขนคือหลังเหลืองน้องก็เป็นปกติ
เหมือนเด็กคนอื่นเขา แล้วยังไงแม่คือคือหลังน้องเนี่ยมาโก่งตอนอายุเท่าไหร่นะคะ
ตอนอยู่ปสอง หลังมันตุ้ยขึ้นมา ครูเขาเลยว่าทำไม ตอนแรกก็ยังไม่โก่งถึงนี่ไหมใช่ไหมฮะ โก่ง จ้ะ
ค่อย มันค่อยๆโกง วันนี้จะเข้านะเข้าโกงมาเรื่อยเลยโกงจนงอ งอเรื่อยเลย
แล้วมีปัญหาไหมลูกตอนนี้หนูเดินเหินเป็นยังไงลูกเจ็บเจ็บปวดอะไรไหมตรงหลัง

ไม่เป็นเหรอลูกก็เป็นปกติแล้วเหรอลูก
น้องนี่เป็นแล้วหมอเขาบอกว่าเป็นอะไรครับเป็นโรคอะไร?
เขาว่ากระดูกมันเกินมาด้วยมันเกินเห็นหมอที่ตอนนั้น ทำเรื่องผ่าตัด

หมอบอกว่าถ้าเอ็กซาเรย์แล้วกระดูกเกิน ทีแรกเขาทำเรื่องแล้วจะผ่าตัดนั่นแหละ

แล้วแต่พอเขาใช่เอ็กซาเรย์ถ้วนที่แล้วเขาว่าผ่าไม่ได้

เพราะว่ามันเส้นมันเส้นเอ็นเยอะแล้วก็อะไรอีกมั่งก็ไม่รู้

ประสาทอะไรบอกถ้าผ่าคือเด็กต้องตาย
ก็เลยว่าไม่เอาไม่ผ่า
ก็เลยถามหมอว่าจะต้องงออีกไหมหมอบอกต้องงอ

ตอนนี้น้องเพิ่งได้อายุสิบสอง จะต้องงออีกอีกสามปี
น้องเมย์ หนูก็รู้ใช่ไหมลูกว่าหมอเขาวินิจฉัยออกมาว่า

แล้วหนูให้กำลังใจตัวเองยังไงลูก

สู้เพื่อตัวเราค่ะ ความพิการไม่เป็นอุปสรรคของหนู
ใครเป็นแบบหนูขอให้ลุกขึ้นสู้ค่ะ

ถึงตัวจะเล็กแค่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ยังเป็นเรี่ยวแรงช่วยตากับยายได้ด้วยนะ

แต่ไม้ลำมันใหญ่มากเลยนะ

วิกฤตของครอบครัวเราในตอนนี้

แล้วก็เอาไปลงทุนทำอะไร
ทำธุรกิจให้มีอาชีพรองรับครับ

ครอบครัวเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมครับ

อย่างสุขได้ไม่เต็มที่

เรามาช่วยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของ

แสงจันทร์ก็เล่นดีนะลูก